นี้ใกล้เทศกาลตรุษจีนเข้ามาทุกทีแล้ว

จะมีการเชิดสิงโตกันแต่คราวนี้
ที่อยากพาคุณผู้ชมและคุณเขมสอนไปดูเนี่ย

ค่ะ เอาไปดูลีลากันหน่อยว่าเขาจะเชิดสิงโตสนุกเหมือนคนหรือเปล่าค่ะ

เป็นสิงโตที่น่ารักมาก

ถึงตัวจะเล็กชื่อผมไม่เล็กนะครับ
ชื่ออะไรรู้ไหมชื่อเจ้าสิบล้อ

เจ้าของเขาก็จับมาแต่งตัวให้เข้ากับตรุษจีน

ฝึกมาเป็นอย่างดีเลยให้กระโดดโลดเต้น
มีการขึ้นบันไดขึ้นชั้นนะคะ
เป็นลีลาเชิดสิงโตไต่ไม้กระดาน

เดี๋ยวจะมีปิดท้ายยืนสองขาให้ดูด้วย

คือสุนัขตัวเล็กมาทำแบบนี้นะหลายคนก็ชื่นชอบ

สิบล้อแอนปั้นจันออฟติมัสเครน

ล่าสุดมีคนชนคลิปนี้แล้วถึงสองล้านแปดแสนครั้ง
กดไลค์ให้เจ้าสิบล้อไปอีก ห้าหมื่น ครั้งด้วยกัน
ไหนดูเชิดสิงโตไปแล้วพูดถึงประเพณีเชิดสิงโตกันหน่อย

ว่าผู้ใดที่ได้ชมการเชิดสิงโตเนี่ยจะมีโชคลาภเจริญรุ่งเรือง แล้วก็เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
ส่วนสิงโตก็ถือว่าเป็นสัตว์ในจินตนาการที่มีต้นกำเนิดมาจาก สาม ชนิดด้วยกัน
นอที่หน้าผากเนี่ยมาจากแร็ดเขาที่หัวก็มาจากม้า
และท่าทางการเต้นคล้ายกับสุนัข
คือถ้าคุณเห็นสิงโตแบบเชิดสิงโตของคนจีนเนี่ยหน้าตาเขาจะเป็นสิงโตอีกแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนสิงโตทั่วไปที่เราเห็นตามสวนสัตว์ไง
ปีที่แล้วเช้าข่าวชัดโซเชียลก็มีสิงโตนี่ตรุษจีนใช่ไหม

ปีนี้มาหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูรอดู
เผื่อจะมอบโชคให้คุณผู้ชมกันนะคะเอาล่ะ